คุณผู้ชมคะมาดูความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มนี้นะคะ
วันนี้เนี่ยบุกไปถึงกระทรวงแรงงาน ไปนั่งกินข้าวคลุกน้ำปลาโชว์เลยค่ะ ครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนกันหนักมาก
กลุ่มแรงงานกลุ่มนี้นะคะเขาเป็นลูกจ้างอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
แต่ปรากฏว่าทางบริษัทบอกว่าต้องปิดกิจการเพราะว่าได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า
แต่ปัญหาก็คือลูกจ้างเหล่านี้เขาไม่ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย
เขาไม่ได้รับการคุ้มครองในเรื่องของประกันสังคม
เพราะว่าทางบริษัทไม่ยอมส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคม
แล้วเงินเดือนหักทุกเดือนแต่ไม่สมทบเข้ากองทุน
แล้วก็เงินเดือนเนี่ยนะจ่ายก็ไม่ครบอะสมมุติเงินเดือนสี่พันจ่ายสองพันอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าทางบริษัทไม่มีสตังค์เขาก็ได้รับวิกฤตโควิดสิบเก้าเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
นางสาวสุรินพิมพาประธานสหภาพแรงงานกิจการสิ่งทอนครหลวง
นำตัวแทนกลุ่มผู้ใช้แรงงาน แรงงานข้ามชาติ และผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม
ของบริษัทนครหลวงถุงเท้าไนลอนจำกัด
และเครือข่ายแรงงานกลุ่มย่านสาภาพแรงงานอ้อมน้อยอ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐม
จดหมายเปิดผนึกนะคะต่ออธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
นายอภิญญาสุจริตตานันเพื่อขอความเป็นธรรมค่ะ
ลูกจ้าง ร้อยแปดสิบชีวิตถูกลอยแพร่ สองเดือนกว่าแล้วนะคะ
ทางบริษัทบอกว่าได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
เขาก็เลยอย่างที่บอกเนี่ยค่ะลูกจ้างกลุ่มนี้เอาปินโต
ใส่ข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาไปนั่งกินหน้ากระทรวงเลย
เป็นการสื่อให้เห็นว่าเขากำลังจะอดตายกันอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะทางนางสาวสุรินประธานสภาพแรงงานเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าคือบริษัทบอกว่าไม่มีเงินทุนไปซื้อวัตถุดิบ
เพื่อผลิตสินค้าแล้วก็ขายเครื่องจักรไปเป็นจำนวนมากเลย
ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดสิบเก้า
ทำให้บริษัทประสบปัญหาไม่มีออเดอร์เข้ามาเลย
บริษัทก็เลยมีนโยบายและมีการปฏิบัติที่มันส่งผลต่อพนักงาน
แรงงานไทยและแรงงานเมียนมา
บริษัทเนี่ยค่ะจ่ายเงินเดือนไม่ครบครับ
ยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนจริง สี่พัน บาท
ทางบริษัทบอกว่าบริษัทเองก็ไม่มีเงินขอจ่ายแค่
สองพันอันนี้ในส่วนของเงินเดือนนะคะแล้วบริษัทก็สั่งให้หยุดงาน
แต่เป็นการสั่งด้วยวาจาไม่บอกล่วงหน้า
ไม่ติดป้ายประกาศให้พนักงานได้รู้ไม่มีมาตรการจ่ายเงินชดเชยที่ชัดเจน
ไม่ส่งเงินสมทบประกันสังคมให้แต่หักเงินไปทุกเดือน
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงกุมภาพันธ์ สอง
เดือนแล้วปัญหาก็คือเขาก็ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์
ตามประกันสังคมกรณีการว่างงาน
เพราะว่านายจ้างไม่ส่งเงินไปสมทบเข้ากองทุน
ทีนี้ค่ะทางกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มนี้นะคะ
ก็เลยมีข้อเสนอบอกว่าอยากจะให้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
เป็นตัวกลางไปเจรจากับนายจ้างให้หน่อยได้ไหม
เพื่อให้ในจ้างหรือว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยค่ะ
เยียวยาปัญหาให้ทางกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มนี้หน่อย
คือบริษัทต้องแจ้งให้พนักงานทราบล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ
ถ้าหากจะให้พนักงานหยุดงาน
แล้วทางบริษัทต้องมีมาตรการจ่ายเงินเยียวยาที่ชัดเจนตามกฎหมาย
บริษัทจะต้องนำส่งเงินประกันสังคมย้อนหลังเพื่อรักษาสถานภาพผู้ประกันตนให้ด้วย
บริษัทต้องเร่งจ่ายเงินออมสะสมและเงินเกษียณอายุให้กับพนักงานให้เร็วที่สุด
เพื่อบรรเทาผลกระทบในช่วงภาวะวิกฤตโควิดสิบเก้า
ถ้าบริษัทไม่สามารถเปิดกิจการต่อได้
ก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับพนักงานทุกคนตามกฎหมาย
อันนี้คือหลักการมันควรจะเป็นแบบนี้
แต่บริษัทนี้ไม่ยอมดำเนินการ
ก็เลยอยากจะให้ทางกระทรวงแรงงานเป็นตัวกลางไปเจรจาให้หน่อย
ในช่วงเวลานี้ที่หลายอาชีพก็มีปัญหาเหมือนกันหมดนะฮะ